ทุกผู้ชมครับมีพ่อกับแม่ที่เขาต้องไปแจ้งความนะครับ
เพราะว่าฝากลูกสาวอายุเพิ่งสี่เดือน ฝากเลี้ยงเอาไว้ ค่ะ
ฝากเลี้ยงแค่วันแรก พี่เลี้ยงพาเด็กไปส่งโรงพยาบาลบอกเด็กป่วย ค่ะ
พ่อกับแม่ก็รีบไปพอไปถึงหมอบอกลูกตายแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น ผลการชนะสูตรเบื้องต้นบอกว่าเด็กเนี่ย
เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องนะฮะนี่คือน้องปันปันนะครับ

คุณพ่อชื่อนัทพงศ์คุณแม่ชื่อเก่งเกรดการ
พ่อกับแม่บอกว่าเอาลูกสาวเนี่ยไปฝากเลี้ยงกับพี่เลี้ยงเด็กนะฮะแถวบ้าน
ที่กาญจนบุรีนะฮะเป็นการฝากเลี้ยงวันแรกเลย
ค่าจ้างเลี้ยงเด็กวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
พี่เลี้ยงเด็กโทรมาบอกพ่อเด็ก
บอกให้มาโรงพยาบาลด่วนเลยนะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า

พอมาถึงโรงพยาบาลเจอภาพหมอกำลังปั๊มหัวใจลูก
ปั๊มแบบพยายามยื้ออย่างสุดชีวิตสุดท้ายช่วยชีวิตเด็กไม่ทันนะฮะ
เด็กเสียชีวิตนะครับในใบมรณบัตรเนี่ย
ระบุว่าเด็กขาดอากาศหายใจนะฮะ เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ซึ่งพ่อกับแม่เด็กบอกว่าติดใจสาเหตุการตายของลูกมาก
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ท่าม่วงที่กาญจนบุรี ไม่ได้อยากได้อะไรผมอยากถามเขาว่า เขาดูลูกผมยังไง เขาบอกว่าเขา ดูเด็กยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเขาปล่อยให้ลูกผมเป็นอย่างนี้ได้ไง
เขาบอกจะดูยี่สิบสี่ชั่วโมงฝากไว้แค่สองชั่วโมง

นางสาวหรี่นะฮะอายุสี่สิบห้าปีนี่ครับคนนี้นะฮะ
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอรับเด็กมาตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็อาบน้ำให้เด็ก

ก็ดูปกติดีแล้วก็พาเข้านอน

ปกติเธอจะเดินมาเช็คเด็กทุกห้าถึงสิบนาที
แต่ทีนี้เห็นว่าเด็กนิ่งไป

เธอก็เลยไปปั๊มหัวใจเด็กอยู่สามรอบ
แล้วเด็กก็มีน้ำมูกทะลักออกมา

แม่ของเธอเนี่ยบอกว่าให้พาเด็กไปโรงพยาบาลดีกว่า

ซึ่งเธอบอกเธอขอยืนยันในความบริสุทธิ์

เลี้ยงเด็กมาเป็นสิบปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เราก็เอามานอนตรงห้องโถงแล้วเราก็ปั๊มหัวใจ ปั๊มสามครั้ง ก็คือ ปั๊มครั้งที่หนึ่งก็จะมี จะมีน้ำมูกค่ะออกมาทะลักออกมาหนึ่งครั้ง
ครั้งที่สอง ก็ออกครั้งที่สามก็ออก
แล้วจนแม่ค่ะแม่บอกว่าพอไปส่งโรงพยาบาล

ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไปที่วัดม่วงชุม
ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
คุณพ่อคุณแม่รับศพของน้องปันมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะฮะ

คุณย่ากับคุณยายของน้องคุยกับเรานะครับ
บอกว่ายายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเด็กนะเลี้ยงน้องปันตั้งแต่แรกเกิดเลย
จนปัจจุบันอายุสี่เดือนก่อนจะเสียชีวิต
ทีแรกก็บอกกับแม่ของน้อง บอกว่าเออให้ออกจากงานมาช่วยเลี้ยงลูกก็ได้นะ
แต่ว่าแม่ของน้องปันบอกว่าอยากทำงานหาเงินก่อน

แล้วทีนี้ พอไม่มีใครดูแลเด็กช่วงวันไหนที่ตัวยายเองก็ก็ต้องไปทำธุระทำงานอะไรเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องเอาเด็กไปฝากเลี้ยงกับคนใกล้บ้าน
ระหว่างวันก็แอบไปดูว่าเออเขาเลี้ยงหลานเป็นยังไงนะฮะ
ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยที่พาไปฝากเลี้ยงเนี่ยฮะ
วันแรกเลยเนี่ย ยายบอกพอไปถึงไม่เห็นหลานฮะ
จนมีโทรศัพท์โทรมาบอกบอกหลานไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็รีบไปหา
ไปถึงหมอกำลังช่วยหลานอยู่ปั๊มหัวใจอยู่
ผ่านไปสองชั่วโมงนะถึงได้รับแจ้งว่าหลานเสียชีวิตแล้ว
เลี้ยงหลานมาตั้งแต่แดงๆเลยตั้งแต่จน สี่เดือนเนี่ยก็ เหนื่อยนะ
ก็เลยว่าให้ให้ให้แม่เขาหยุดงานเลี้ยงบ้างแต่ว่าแม่เขาก็อยากจะทำงานต่ออะไรแบบเนี้ย

ไปไปจ้างเขาเลี้ยงแล้วระหว่างที่จ้างเลี้ยงอะยายก็ไปแอบดู
คดีนี้ทางสพท่าม่วงบอกว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดูเรื่องสาเหตุการตายที่แท้จริงของเด็กก่อนนะครับ
ถ้าพบพิรุษเกี่ยวกับเรื่องของคนที่รับเลี้ยงเด็ก
ก็ต้องแจ้งข้อหาตามขั้นตอนกันต่อไป
ล่าสุดวันนี้สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาชี้แจงเรื่องสิทธิ์ในการช่วยเหลือ พ่อกับแม่ของน้องปันนะครับ
เราก็ไปที่บ้านของพี่เลี้ยงเด็กนะทางพี่เลี้ยงเด็กเขาบอกเขาไม่ขอให้ข้อมูลแล้ว

ก็ได้คุยกับป้าแถวบ้านเอาลองฟังดูหน่อยนะฮะ
เขาเลี้ยงมาหลานป้าเป็นหอบเขาก็พาไปโรงพยาบาลไปแล้วเขาเลี้ยงหลานป้าสองคน
ตอนนี้หลานป้าอยู่ปหกขึ้นปหก บอกว่าจะไม่ทำ
ใช่ก็ได้ยินว่าอย่างนั้นแหละก็ไม่รู้อะ
และเขาก็น่าสงสารเขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดียวนะเขาเลี้ยงลูกคนเดียวนาริสน่ะ
เออเขาน่าสงสารมากเลยถ้าถามความรู้สึกป้านะเขาเป็นคนน่าสงสารเขาก็เลี้ยงลูกเขามา
เขาก็ได้เงินตรงเนี้ยที่ว่าเลี้ยงลูกส่งลูกเรียน
ส่วน ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนในพื้นที่
วันนี้ก็มาตรวจสอบที่บ้านของพี่เลี้ยงเด็กนะฮะเพื่อมาเก็บวัตถุพยานต่าง
เรื่องของชุดที่เด็กใส่เปรย์อุปกรณ์ การเลี้ยงดูเด็กต่างๆเพื่อจะดูว่ามันมีร่องรอยอย่างอื่นที่มันผิดปกติหรือไม่อย่างไรนะฮะ